คุณผู้ชมวันนี้นะต้องบอกว่าโชว์รูมของเชฟโรเล็ตแทบแตก
หลังจากที่ทางบริษัทแม่เขาประกาศที่จะเลิกการผลิต

ล่าสุดก็มีการประกาศลดราคารถยนต์นี่โอ้โหสูงสุดห้าแสนบาทนะ
ลดแลกแจกแถมมากค่ะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งราคาเลย
นักข่าวเราไปสำรวจที่โชว์รูมดูสิฮะ คนมาแบบเหมือนแจกฟรีนะ ใช่
มันลดราคาเยอะไงถึงแม้ว่าจะปิดการขายไป
แต่ว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีศูนย์บริการยังคงตั้งอยู่แหละนะครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเชฟโรเล็ตเพิ่งจะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ออกมาพอดี
หลายคนเขาก็เลยเหมือนกับว่าตอนแรกตอนที่ได้ยินข่าวก็ว่าจะไม่ซื้อ
เห็นราคาเท่านั้นแหละสตาร์ทรถไปเลยโชว์รู
เอาไว้ก่อนอันนี้แค่โชว์รูมเดียวนะฮะ
เป็นโชว์รูมที่สาขาวิภาวดีของเชฟโลเล็ตนะครับ

หลังจากทุกคนทราบข่าวว่ารถยนต์เชฟโรเล็ตนั้นลดราคาสูงสุด ห้าสิบเปอร์

คือ ลดแลกแจกแถมสุด

หกแสนแปด บางส่วน หกแสนเจ็ด ก็มี
ดิฉันเจอเก้าแสนลดลงมาเหลือสี่แสนเก้าอะ เออนั่นอะ

เผื่อมีคนสละสิทธิ์อะไรก็ว่ากันไปต่อคิวกันไป

ไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็ว่ากันไปแล้วล่าสุดเนี่ย

ไปฟังเสียงของคนที่ไปจองวันนี้หน่อยนะครับ
ขนาดนี้พี่ก็เลยก็อยากได้ รถดีนะพี่เลยอยากได้ใช่ครับผม จริงๆเล็งรุ่นไหนไว้อะ จริง ๆ รุ่นเล็งรุ่น แอล เอส ครับ ที่เหลือ สี่แสนเก้าหมื่น แต่ตอนนี้มันหมดแล้ว ขณะที่ประชาชนที่ไปบางคนก็บอกว่า
โอ้เขาเคยใช้อยู่แล้วไง

แต่พอเห็นราคาแบบโอ้โหมันจูงใจมาก

ถึงแม้มันจะมีการปิดการผลิตการขาย

คือรู้ว่าจะไปซ่อมที่ไหนอะไรแบบนั้นนะฮะ ก็แล้วแต่

พิจารณาว่า เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก แต่ว่าบอกว่าอย่างนี้คือคือ

เขาแค่ปิดตลาดในประเทศไทย

แล้วแต่นะคะหลายคนก็อยากจะได้ประสบการณ์

มันก็น่าซื้อเหมือนกันนะฮะรถมาต้องห้า ซื้อแล้วใช่ไหม